คุณผู้ชมคะ จุดจบคนเก่งค่ะ
วัยรุ่นเมืองระยองแม้เห็นนักศึกษากศนวันนี้ไปสอบเหรอ
สักหน่อยดีกว่าควงปืนออกไปยิงขู่เขา ยิง

ไปเอาปืนมาไอ้หนู

มึงมึงมึงจะมัวพ่อมา อีก เดี๋ยว
อยู่ในกางเกงมันน่ะ ไม่มีไม่ไม่มี ไม่มี ไม่มี
แล้วนี่อะไร
เนี่ยไหนบอกไม่มีปืนไหนบอกไม่มีปืน เปิดเปิด เฮ้ยเจอแล้ว เจอปืนแล้ว โดน ได้ได้ได้ ลั่นไอ้โดนดิ นั่งเฉย เออจะเพิ่งเตะ เดี๋ยวมันลั่น

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คน

ผู้ชายสองคนนะคะอายุสิบเจ็ดปี
กับเพื่อนก็น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยเขาพกอาวุธปืน
แบล็งกันดัดแปลงสองกระบอกมา

หน้าโรงเรียนปลวกแดงที่ระยองค่ะ

ครับ ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า

ขี่รถตามมาแล้วก็ถามเพื่อนเขาว่า
มองหน้าทำไมมีอะไรป่ะ

มีแค่ปืนกับลูกกระสุนแค่สิบหกนัด

ก็นึกว่าจบแค่นั้นนึกว่ามาโชว์เก่าเฉย

ที่บอกว่าพี่ไม่ได้มีอะไรมากแค่ปืนกับลูกกระสุนสิบหกนัดน่ะ

ทีนี้รุ่นพี่ที่เห็นผู้ชายคนนี้เขาโชว์ปืนตอนเที่ยง
ก็เลยไปถามบอกพี่เอาปืนมาโชว์ทำไม

ชักปืนออกมาเลยแล้วยิงโป้งเข้าไป

เห็นไหมคะหน้ายับแล้ว
เมื่อกี้นี้จะเห็นจังหวะมีเท้าลงท้อง

โดนลุมกระทืบเละเลยนะคะ
ฝั่งของคนที่โดนรุมกระทืบอยู่เนี่ยเขาก็

เขาบอกว่าเขาไปถามว่า
พี่มองหน้าผมมีอะไรไหมครับ
คำพูดต่างกันเนอะ เออ แบบนี้ได้เหรอ

ถามเฉยเองไม่ได้อยากมีเรื่องด้วยเลย
เพราะว่าผมเป็นคนถ่อมตัว
ก็แค่อยากถามว่าพี่มีปัญหาอะไรไหม

แล้วผมก็โดนต่อยโดนลุมกระทืบอย่างนี้เลย

พูดสุภาพขนาดนี้ยังโดนลุมกระทืบอีกเหรอคะเนี่ย

ถ้าพูดขนาดพูดสุภาพขนาดนั้นมีครับ

ก็คุมตัวสองคนนี้ไปสอบสวนต่อ

ดำเนินคดีแหละข้อหาพรบปืนอะ

มันก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน

โดนรุมกระทืบได้ยังไงนะคะ